แล้วคราวนี้คนในชุมชนจะหลอน
สิเกิดขึ้นที่ย่านคลองเตย
ที่คนจะชุมชนก่อนที่คนในชุมชนจะหลอนนะ

ไอ้ช่วงแรกน่ะมือเปล่าหรือว่ามือมีมีด
นี่ไงมีมีดกระซวกแบบไม่ยั้ง
โอ้โห แล้วลุงที่โดนอะ

เขากำลังเตรียมของจะให้เมียเขาไปใส่บาท

โดนแบบนี้สาหัสเลยนะคุณผู้ชม
ถึงบอกว่ามีดไม่ได้แค่ถือ

ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะ

แม็กพนาเอี่ยมสำอางอายุสามสิบห้าปี
ไปแทงลุงเจี๊ยบอายุห้าสิบเก้าปี
เจี๊ยบหรือว่านายสมควรมั่นศักดิ์เนี่ยค่ะ
เจี๊ยบกำลังทำความสะอาดร้านอยู่
เตรียมของให้ป้าเอาไปใส่บาทอะ
แล้วลุงเจี๊ยบโดนแบบนี้แม็กซ์เข้ามาถึงอะ
นี่ไงเสื้อขาวใช่ไหม ใช่ค่ะ
สิ่งที่ได้ยินคือพ่อกูไม่ดีเหรอพ่อกูไม่ดี
เหรอใช่ไหมแล้วแม็กซ์จ้วงใส่เลยอะค่ะ
ชาวบ้านกรูมาช่วยห้ามเนี่ยแล้วก็จับแม็กซ์อยู่นะ

อาการลุงเจี๊ยบเป็นยังไงคุณผู้ชม
จ้วงขนาดนี้เลือดโชคเลยนะอาการลุงเจี๊ยบสาหัส
ก็ต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลนะคะ
ถามป้าเฉลียงป้าเฉลียงเป็นเมียของลุงเจี๊ยบนี่แหละ
อันนี้เป็นกล้องอีกมุมนึงเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะ
คือแม็กซ์ขี้เมากินเหล้า
แล้วเมาทีอารวาสที
กับป้าไม่เคยมีเรื่องอะไรกันหรอก
แต่ทำไมจู่แม็กซ์ถึงปรีเข้ามาแล้วก็มาแทงลุงเจี๊ยบล่ะ
พอแทงเสร็จนะชาวบ้านห้ามแล้วนะ
แป๊บนึงแม็กซ์มาอีกอะ มาไล่แทงอีกคนนึงไม่ใช่แค่ลุงเจี๊ยบค่ะ
พี่มาวิน พี่มาวินเขาถือมีดมาสองเล่มมาใช้ป้องกันตัวไง
แม็กซ์ก็เอามีดไล่แทงไปอีกนี่คุณผู้ชม
โอ้โห ไอ้ที่หยดที่พื้นนั่นน่ะเลือดของคนเจ็บทั้งนั้นเลยอะ
เฉลียงบอกว่าพอแม็กซ์แทงลุงเจี๊ยบแล้วนะ
แม็กซ์มันยังเดินมาหาป้าโชว์แขนให้ป้าดูแล้ว
บอกดูสิเนี่ยเขารังแก่ผมผมถูกฟัน
เฮ้ย ผมถูกฟันแล้วผัวฉันนั่นน่ะเลือดอาบน่ะคืออะไร
อันนี้คือสิ่งที่ป้าเฉลียงบอกนะตอนนี้คนในชุมชนหวาดภาวะไปหมดแล้ว
เพราะว่าไม่รู้ว่าแม็กซ์มันจะคุ้มคลั่งไล่แทงชาวบ้านอีกหรือเปล่า
แล้วในซอยอันนี้คือคนแก่โดนแล้วใช่ไหมมีเด็กมีผู้หญิงอยู่อีก
ถามว่าตอนนี้แม็กซ์อยู่ไหนอันนี้เป็นหยดคราบเลือดนะคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุ
ตอนนี้ตัวของแม็กซ์ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ
แล้วไปเช็คประวัติย้อนหลังไงแม็กเคยเสพยาแล้วก็อาละวาด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่า แม็กคงไม่ได้เมาเหล้าอย่างเดียวอะ
เมายาด้วยอะเบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกส่งตัวดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อ ไปแ ละเดี๋ยวต้อง ดูอาการของลุงเจี๊ยบหน่อยนะ แบบว่า ดู ขน
ที่บอกว่าสาหัสอาการจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าอาการหนักกว่านี้แม็กซ์จะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะคะ